เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เพราะว่าคุณยายท่านหนึ่งเธอป่วยหนัก
ลูกหลานก็เลยเชื่อว่าสามีของคุณยายเนี่ย

ก็เลยต้องมีการทำแบบนี้ค่ะ

ไม่ต้องเอาแม่ไปยุ่งด้วยประมาณนี้

นี่คือพิธีกรรมตัดขาดความสัมพันธ์ของชาวอีสานนะคะ
ส่วนมากเราจะเคยเห็นของทางภาคเหนือไปแล้ว
แต่ว่าแล้วแต่แต่ละที่เขาก็จะมีพิธีต่างกันนะ
ภาคเหนือเขาจะทำในวันเผาศพเลย
ที่ที่ให้คนเท่าคนแก่ไปอยู่หน้าเมน
แล้วก็อันนี้คืออันนี้เขาทำกันที่บ้านได้
คือพิธีที่ทำขึ้นแบบนี้เพราะคุณยายท่านป่วยหนัก
ลูกหลานก็เลยเชื่อว่าคุณพ่อหรือคุณตานี่แหละ

เหมือนดวงวิญญาณยังวนเวียนอยู่กับคุณยาย
แล้วอยากให้คุณยายไปอยู่ด้วยเนี่ยเพราะเขาเป็นคู่กันถูกไหมล่ะ

เขาก็ต้องจัดทำพิธีนี้ขึ้นโดยการทำพิธีก็จะมีการเตรียม
ดอกไม้ขาวเทียนแล้วก็ปั้นข้าวเหนียวค่ะใส่จาน
แล้วนำมาให้คุณยายจับเอาไว้

ประมาณว่าพ่อพ่ออย่ามายุ่งกับแม่นะ
ไม่ให้แม่ไปอยู่กับพ่อหรอกอย่ามาเอาแม่ไปจากลูกหลานนะ
ประมาณว่าให้พ่อไปคนเดียวนะอย่างนี้ค่ะ
เชื่อว่าหลังจากที่ทำพิธีนี้แล้วอาการป่วยของคุณยายจะดีขึ้น
นะคะแล้วก็ดวงวิญญาณของคุณตาก็จะได้ไม่มารบกวนคุณยายอีก
แต่เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแหละ
ก็ว่ากันว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ละกัน
แต่ก็ทำไว้สบายใจไม่มีใครเดือดร้อนไม่เป็นไรนะคะ